พายุฤดูร้อนคือคราวนี้นี่ก็แผลงฤทธิ์ถล่มหลายจังหวัดจริง จังหวัดไหนได้รับผลกระทบบ้าง ใช่ค่ะ
ส่งข้อความมาบอกกันนะคะมาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่เพชรชบูรณ์กันหน่อยค่ะ
พายุฤดูร้อนที่เพชรบูรณ์ดูภาพกันเลยคุณผู้ชมพัดถล่มมาในตำบลน้ำร้อน
นี่ค่ะเห็นไหมฝนตกลงมาแบบนี้ค่ะอันนี้คือที่อำเภอวิเชียรบุรี
ลมกระโชกแรงแล้วไม่ใช่แค่ฝนมาอย่างเดียวไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขาวนั่นน่ะเม็ดนั่นน่ะลูกเห็บตกค่ะ ขาวอะ
ชาวบ้านต้องช่วยกันทำไงดีทำไงดีกลัวบ้านจะพังนี่นี่ลมมันมาแรง
เสาบ้านแบบนี้ต้องจับต้องยึดเอาไว้นะด้วยแรงคนนี่แหละ
แล้วก็ต้องคอยหลบลูกเห็บด้วยดูเห็นไหมคะ
กลัวไงว่าแบบลูกเห็บมันมาพร้อมกับฝนแล้วขนาดมันเท่าไหน

เออนะฮะไปชนบุรีกันหน่อยครับพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
เทศบาลตำบลหนองชากนะฮะที่บ้านบึงก็มีลูกเห็บตกมาเหมือนกัน
นะขนาดเท่าสักประมาณหัวแม่มือนี่นี่โอ้อันนี้ใหญ่กว่าด้วย
นะฮะส่งผลให้หลังคาเต็นต์ร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งเป็นพลาสติกอะเนาะ
ลุเป็นรูเลยเสียหายกันไปนะเจ้าของร้านบอกว่าเพิ่งตั้งร้านเสร็จ
ยังไม่ทันได้ขายสักชามเลยฝนตกลูกเห็บมาโอ้โหดูสิมันทะลุหมดเลย
ข้าวของเก็บไม่ทันเสียหายหมดเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็มีป้ายโฆษณาของร้านทอง
ที่ถูกลมพายุพัดล้มเอียงอยู่แบบนี้เกรงว่าจะถล่มทับคนนะ
สุดท้ายต้องลื้อถอดออกป้องกันที่มันจะล้มทับเดี๋ยวไปทับรถทับคนบาดเจ็บกันไป
นะฮะส่วนที่บ่อวินศรีราชาชนบุรีก็มีพายุฤดูร้อนฝนกระหน่ำเหมือนกัน
นะฮะนานกว่าสองชั่วโมงครับทำให้น้ำท่วมเนี่ย
ก็เขาเรียกว่าน้ำรอระบายเหมือนกันเพราะว่าระบายไม่ทันนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าตลาดสดบ่อวินครับน้ำครึ่งล้อเลยนี่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นท่วมแบบนี้เลย
ลักเข้าร้านค้าทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนริมถนนสายสามสามหนึ่ง
ค่ะส่วนที่ตราดก็หนักไม่น้อยหน้ากันเลยคุณผู้ชมขาพายุฤดูร้อน
อำเภอเขาสมิงค่ะทุ่งนนทรีย์ค่ะอำเภอเขาสมิง
แล้วก็ร่มล้มหักโค้นเลย
ร่มบางคันนี่นะโอ้โหปลิวขึ้นไปติดกับหลังคาสาราคุณผู้ชม
อันตรายจริงข้าวของที่แม่ค้านำมาตั้งขาย
กระจัดกระจายเสียหายเละทั้งตลาดค่ะ
แวบเดียวเลยแวบเดียวมาแวบเดียวเลย
มาแบบไม่ให้เราตั้งหลักเลยครับมามา
ตอนแรกออกมาเป็นฝนปล่อยนะตอนหูพอมาพอมามัน
มีเต็นท์มีของมีของนะครับปลาเปอร์เทหมดเลย
งวงช้างอะมันมาอย่างนั้นเลยอะมันหมุนเลยอะ
โอ้นี่คุณผู้ชมก็ส่งมานะ บอก มาแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง อะนะคะ อื้อฮือ เละจริงค่ะ
คุณผู้ชมในพื้นที่ไหนเป็นยังไงอะเนี่ยเขาบอกว่าอย่างที่นี่นะ
ลมมันพัดต้นไม้หักโค้นมาทับรถยนต์ของพ่อค้าแม่ค้า
ก็อาจจะเจอเรื่องของพายุฤดูร้อน
คืออากาศบ้านเราน่ะมันร้อนจัดแล้วมันมีความเย็นจากจีนมาเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้หลายพื้นที่อาจจะเกิดพายุฤดูร้อนอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะคะ